ไปดูเรื่องฮอตฮิตในติ๊กต๊อกกันบ้าง

นี่ในนี้ไปดูเหอะเพิดเพลิน เพิดเพลินจริง

คุณต้องนอกจากสองคุณต้องไปลองเต้นเหมือนยายหลานคู่นี้
โอ้โหฮอตฮิตสนุกสนานจริงค่ะ
โอ้ยคุณยายค่ะ
เต้นไปเต้นมาเออมีกราฟที่หลังค่ะ

นิดนึงนิดนึง

คุณยายเนี่ยชื่อยายจอมศรีแสงพรม

อารมณ์ดีแต่ว่าหลานสิแหมช่างทำวาดอะไรอะวาดแว่นตาเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่ให้คุณยายอะหลานเนี่ยก็คือคุณธนวิทย์ตาระ
หรือน้องโมอายุยี่สิบเก้าปีนะคะใช้ชื่อติ๊กต๊อกว่าธนวิตาระนี่แหละ
ก็พาคุณยายเต้นบ้างล่ะพาคุณยายทำอะไรขำแปลกบ้างล่ะ
นะไปฟังเสียงเขาหน่อยดีกว่านะทำไมมีความสุขสนานอะไรกันขนาดนี้คะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนค รับ วันนี้อยู่กับตากับยายนะครับ สวัสดีค่ะ จ้า
คนเขาชอบยายที่ยายถ่ายคลิปเต้นน่ะ ยายชอบไหมถ่ายคลิปนั้นนะ ชอบ
ถ่ายเสร็จแล้วปวดเมื่อยแข้งขาอะไรไหม ไม่ปวดเลย สนุกดี

แล้ววันหลังชวนถ่ายอีกจะถ่ายได้ไหม ถ่ายได้
สักหน่อยเดี๋ยวคุณตาคุณตาเป็นรายต่อไปนะคะ
แต่ดูแล้วเนี่ยก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยนะคะ
แถมยังทำให้อารมณ์ดีสุขภาพดี
คนดูก็แฮปปี้ยิ้มไปด้วยนะคะ
แล้วยายเขาบอกว่าไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดเมื่อยมันจริงหรือเปล่า

ดูดูดู คุณตามมาละนั่นไงค่ะ

ยังไปลากตามาเต้นด้วย
เป็นเพลงฮิตเป็นเพลงฮอต
เป็นท่าดังที่คนในติ๊กต๊อกเนี่ยเขาเต้นกัน
ก็นี่แหละคุณตาคุณยายคุณหลานก็เต้นร่วมกันด้วย
ใครอยากจะไปเต้นแบบนี้บ้างเต้นแล้วก็มาอวดพวกเราได้นะคะ

ความแข็งแรงของผู้สูงอายุ
แล้วก็ความรักความผูกพันไงระหว่างรุ่นสู่รุ่น
น่ารักมากเลยคุณยายกับคุณหลานเนี่ยได้มีแบบว่ากิจกรรมร่วมกัน

ใช่คุณลองดูนะคุณชนะ ตอนไหนอะ
ตอนไหนก็ได้ ตอนนี้ไหมล่ะ